ครับวันนี้ทีมข่าวของเราได้คุยกับ
พ่อของเด็กสองคนนะฮะ
ที่เมื่อวานนี้แม่ของเด็กเนี่ย
ก็คือภรรยาของผู้ชายคนนี้
เขาออกมาร้องเรียนผ่านสื่อมวลชน

เพราะสามีของเธอเนี่ยคือผู้ชายคนนี้
ที่เป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่นครราชศรีมา
ทำงานเป็นอาจารย์ที่เดียวกัน นะ ใช่
กระทำชำราวก็คือข่มขืนเนี่ย
ลูกแท้สองคน
ลูกสาวอายุเก้าขวบกับลูกชายอายุเจ็ดขวบ ค่ะ

ส่วนสามีของเธอที่เป็นพ่อแท้ของเด็กอายุ
ฝ่ายของผู้หญิงฝ่ายภรรยาเนี่ย
เมื่อวานนี้ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะฮะ

บอกว่าแจ้งความเอาไว้แต่คดีไม่คืบ
ตำรวจยังไม่แจ้งข้อหาสามีสักทีนึงนะครับ
เพราะสามีเธอเนี่ย
กระทำชำราวลูกทั้งสองคน
ผู้ชายเจ็ดขวบผู้หญิงเก้าขวบ
โดยกระทำชำราว ล่วงละเมิดทางทวันหนัก
เธอบอกว่าเธอจับได้เพราะลูกเนี่ยหวาดกลัวพ่อ
หวาดกลัวพ่อแบบผิดปกติ
แต่ลูกก็ไม่ยอมบอกนะว่าเกิดอะไรขึ้น

บอกว่าพ่อเนี่ยทำแบบนี้อาศัยเวลา
ที่ลูกคนใดคนหนึ่งต้องอยู่กับพ่อตามลำพัง
หรือลูกทั้งสองคนต้องอยู่กับพ่อเพราะแม่ต้องไปธุระนอกบ้าน

แล้วพ่อจะขู่ว่าถ้าไปบอกใครนะ เดี๋ยวจะขายทิ้งเลย
ขายไปต่างประเทศเลยหรือว่าจะอะไรยังไงเด็กก็กลัวหมดนะครับ
แต่วันนี้ครับท่านผู้ชมครับที่ฝั่งภรรยาบอกว่าแจ้งความตำรวจสภ.เมืองนครราชสีมาตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดเมษายน
แต่คดีไม่คืบหน้าเนี่ย คุณนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราได้ไปคุยกับ
ฝ่ายสามีที่เป็นอาจารย์อยู่มหาวิทยาลัยแห่งเดียวกันกับภรรยานี่แหละเนี่ยฮะ
ไปนั่งคุยที่บ้านเนี่ย โอ้โหเขาบอกว่าเขาเครียดมาก แล้วตอนที่ พูดที่คุยให้สัมภาษณ์กับเราเนี่ยนะ
น้ำเสียงนี่สั่นเคลือตลอดนะครับ เขาบอกว่า ฟังเขาหน่อยเขาขอพูดหน่อยนะทุกวันอยู่บ้านเนี่ย
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวคิดถึงลูกมาก คิดถึงภรรยามาก อยากจะเจออยากจะตามหาเหลือเกิน
หลังจากรู้ข่าวว่าภรรยาไปแจ้งความจับเขาข้อหาล่วงละเมิดกระทำชำราวกับลูกสาวลูกชายเนี่ย
เขาขอยืนยันเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง ทุกวันนี้เครียดมากภรรยาไปให้ข้อมูลได้ยังไงไม่ใช่เรื่องจริงเลย
เขาเป็นพ่อของคนเป็นพ่อแท้จะไปข่มขืนทั้งลูกสาวและลูกชายของตัวเองได้ยังไง
โดยอาจารย์คนนี้นะครับบอกว่าเมื่อวานเนี่ยหลังมีข่าวเกิดขึ้นแล้วรู้ว่าภรรยาไปแจ้งความเอาไว้เนี่ยรีบไปหาตำรวจทันทีเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ตอนนี้เครียดมากที่ติดต่อลูกกับเมียไม่ได้แล้วติดต่อไม่ได้มาสองสัปดาห์แล้วคิดถึงลูกคิดถึงเมียมาก
ตอนนี้เครียดมากไหมเครียดสิครับ
ก็ติดต่อเขาไม่ได้เลยอยู่ตัวคนเดียวมาเกือบสองอาทิตย์กว่าแล้ว
แต่เขาออกจากบ้านนะเขาไม่ยอมรับโทรศัพท์ผมเลย
ถ้าแค่แจ้งผู้หญิงก็ยังนี่เป็นทั้งผู้ชายด้วย
ว่ามันจะเกินไปแล้วครับทั้งผู้ชายผู้หญิงผมไม่จิตวิตฐานขนาดนั้นหรอกครับ
ไม่เคยเลยครับไม่เคยคิดเลยครับ
ที่จู่ที่เกิดเรื่องเขาก็หาว่าเราจะไปข่มขืนลูกอะไร
ก็เลยบอกนอนนอนมันอย่าคิดอย่าเครียด สงบพรุ่งนี้มีสอน
เขาบอกเขาอย่างนี้ฮะ จิตอ่อนๆมั้งคงไม่ได้มีอะไรมากนะครับ

คือฝ่ายสามีเนี่ยบอกว่าภรรยาเนี่ยพาลูกออกไปไหนก็ไม่รู้
สองสัปดาห์กว่าแล้วเขาติดต่อไม่ได้เลยเขาก็เครียดอยู่บ้านคนเดียวตลอด
เมื่อวานมารู้ข่าวว่าเอ้าภรรยาไปแจ้งความจับเขาว่ากระทำชำลาวลูกสองคน
เขารีบไปหาตำรวจมาแล้วไป แสดง ความบริสุทธิ์ ใจมาแล้ว ค่ะเขา ยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำ
ถูกต้อง แล้วก็บอกว่าภรรยาเองเนี่ยมีลักษณะเหมือนกับเป็นอาการทางจิตอ่อนๆนะฮะ
คุณนฤทธิ์ได้ไปคุยกับ แม่ ของฝ่ายภรรยา แม่ของฝ่ายหญิงอะนะก็คือยายของเด็กสองคนนะครับ
ยายเนี่ยบอกว่า ลูกสาวพาหลานสองคนกลับมาอยู่ด้วยที่บ้านนะมาอยู่กับยาย ตอนนั้นก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ลูกสาวเล่าให้ฟังนะ
เล่าแบบนี้เลยแบบที่ว่ามาบอกกับนักข่าวเนี่ย ยายบอกตอนนั้นก็ไม่เชื่อเต็มร้อยนะนะ
เอาเป็นว่าตอนนี้ขอรอผลการตรวจร่างกายเด็กจากโรงพยาบาลก่อนแล้วกันเพราะว่าตำรวจเขาก็รออยู่ยายบอก
ส่วนที่ลูกเขยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับก็เหมือนกับที่บอกกับเราเนี่ยนะฮะที่เราไปสัมภาษณ์ที่บ้านเนี่ย ว่าลูกสาวของเธอมีอาการป่วยทางจิตอ่อนๆแล้วก็เครียดแล้วก็คิดมากคิดไปเอง
เธอบอกว่า เธอยอมรับว่าลูกสาวเนี่ย มีอาการเครียดแล้วก็เกิดอาการช็อกตอนที่ตอนนั้นพ่อเสียชีวิต แต่ตอนนั้นน่ะมันก็ผ่านมานานมากแล้ว ค่ะ
เอาเป็นว่าเรื่องนี้อยากให้รอผลการตรวจร่างกายผลการตรวจพิสูจน์จากทางตำรวจแล้วก็โรงพยาบาลก็แล้วกัน
ส่วนหลานสองคนที่มาอยู่ที่บ้านยายตอนนี้ ยายบอกว่าดูแล้วก็ร่าเริงปกติดีนะ ไม่ได้มีท่าทีเสื่องซึมอะไร อืม

ทุกครั้งที่แม่ไม่อยู่บ้าน เด็กจะไม่อยากอยู่บ้านกับพ่อเหรอคะ เด็กจะไม่อยากอยู่บ้าน
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับพันตำรวจเอกกฤตยาเหล่าประสบวัฒนาผู้กำกับการสภ.เมืองนครราชสีมาบอกว่าตอนนี้พนักงานสอบสวนกำลังรอผลการตรวจร่างกายเด็กทั้งสองคนจากโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะครับคาดว่าจะทราบผลได้ภายในสัปดาห์นี้หลังจากนั้นก็จะประสานเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพมาดำเนินการสอบปากคำเด็กทั้งสองคนเพิ่มเติมตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อ
กล่าวหากับฝ่ายสามีนะฮะ ฝ่ายพ่อเด็กนะครับเนื่องจากต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้ครบถ้วนชัดเจนก่อน เราก็เลยถามไปยังมหาวิทยาลัยต้นสังกัด เพราะว่าสามีภรรยาคู่นี้เขาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยทั้งคู่อยู่ที่เดียวกันด้วยนะครับ อธิการบดีของมหาวิทยาลัยบอกว่าตค่ะ อืมค่ะอนนี้ก็กำลังประสานอาจารย์ทั้งสอง

บดีของมหาวิทยาลัยบอกว่า ได้ยินข่าวก็ตกใจอยู่เหมือนกัน ก็พยายามติดต่อทั้งคู่เพื่อจะสอบถามอยู่เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่เจอ ก็ช่วงปิดทงปิดเทอมอะไรด้วยสอน ออนไลน์อะไรด้วยช่วงนี้ ค่ะ อ่าสรุปตอนนี้ ตำรวจก็เลยบอกว่าต้องรอผลตรวจร่างกาย ของเด็กๆก่อน นะคะ ครับใช่ครับ